ไปดูค่ะเป็นไอเดียดีของชาวบ้านเหมือนกัน
เป็นชาวบ้านในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละคุณผู้ชม
เขานำดินที่เค็มมาแปรรูปสร้างเป็นมูลค่าก็คือนำมาทำเป็นเกลือ

ร้อยปีแล้วเป็นเวลาแบบยาวนานมาก
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในสมัยโบราณเลยก็ว่าได้นะคะ
ชาวบ้านหมู่บ้านรัตนภพตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
สืบสารกันมานะคะสำหรับภูมิปัญญาการทำบ่อเกลือมาจากบรรพบุรุษแบบนี้
ซึ่งการต้มเกลือขายเนี่ยนะคะสร้างรายได้ช่วงหน้าแรง
ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมได้เป็นอย่างดี
อีกทั้งยังเป็นการรักษามรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อยู่คู่กับชุมชนอีกด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลยเปิดเผยขั้นตอนในการทำดินให้กลายเป็นเกลือ
เป็นขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยากนะดิฉันว่าไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะถ้าถ้าฟัง
แต่บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าจากดินเนี่ยจะแปลสภาพมาเป็นเกลือได้ยังไง
เขาบอกว่าแค่เอาดินเกลือเนี่ยลงบ่อกรองหรือที่ชาวบ้านเรียกภาษาถิ่นว่าโฮงเนี่ยแหละค่ะ
ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะจากนั้นก็ขูดขี้เทาหรือว่าดินเข็มมาใส่ไว้จนเต็ม
ใช้น้ำเป็นตัวล้างเกลือออกมาจากดินคุณ
พอล้างเสร็จเนี่ยพอได้น้ำล้างเกลือก็จะนำน้ำมาต้ม
พอต้มจนงวดแล้วก็จะเกิดเกลือที่เป็นผลึกออกมาแบบนี้

ก็จะกวาดเกลือที่ได้เก็บใส่กระสอบเอาไว้นั่นเองนะครับ
เกลือบ้านรัตนภพนี้นะคะจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเดินทางมารับซื้อกันถึงหมู่บ้านเลย
ถุงหนึ่ง สิบสอง กิโลกรัม ราคา สองร้อย บาท

ราคาดีนะซึ่งเกลือของบ้านที่นี่เนี่ยนะคะเป็นที่นิยมในการนำไปประกอบการทำปลาร้า
เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้ปลาร้าเนี่ยรสชาติอร่อยดี
นับว่าเป็นวัตถุดิบหายากแล้วก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะของชาวบ้านที่นี่
ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่ามันสร้างรายได้ช่วงแรงอย่างนี้ได้เป็นอย่างดี
นี่ไงเป็นที่มาของคำว่าทรัพย์ในดิน

ต้องเห็นไหมมันเป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเขารู้ได้ไงว่าเกลือ
ดินที่เป็นแบบดินเกลือจะ สามารถแบบทำให้ออกตกผลึกมาเป็นเกลือที่ทานได้อะ ครับ อืมสุดยอด เลยนะ เขาเขา ชิมดินอะไรก่อน นั่นน่ะสิคนในสมัยก่อนนะ ดิฉันว่าน่าจะมี การแบบชิม อืม ค่ะ ก็เลยเป็นที่มา ของดินเค็มไง อ่า ก็ลองมา ทำเป็นเกลือแบบนี้นะครับเออ